เด็นระหว่างครูบาไก่กับอดีตโยมอุปถาก
ซึ่งตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็แจ้งตรวจสอบกันและกัน
แล้วก็วันนี้เป็นกำหนดเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ของอีคคิวกับบุ๋มในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ก็ปรากฏว่าที่สถานีตำรวจนะคะก็มีบรรดาญาติโยมที่ศรัทธาในครูบาไก่
ปักหลักรอดูทั้งสองคนเข้ามารับทราบข้อกล่าวหากันนะคะ
ขณะที่ทนายความของครูบาไก่ไปยื่นหนังสือถึงปปง.
ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของอิ๊กคิวกับบุ๋มค่ะ
เพราะว่าสงสัยว่ามีความร่ำรวยผิดปกตินะคะ
ทนายค่ะนำหลักฐานเข้าร้องเรียนให้ทางปปง.
ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนางสาววาสนาหรืออิคคิว
นางสาวคมคายหรือบุ๋มและว่าที่ร้อยโทชำนาญหรือบอลนะคะ
ซึ่งทั้งหมดเป็นอดีตโยมอุปถาคของครูบาไก่
โดยบอกว่าพบหลักฐานนะคะว่าทั้งสามคนถ่ายภาพกับพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่
ก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ในโซเชียลอ้างตัวว่าเป็นสะพานบุญรับโอนเงินทำบุญจำนวนมากเลย
หลังจากนั้นก็มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดหูผิดตาโพสต์รูปใส่ทองน้ำหนักกว่าร้อยบาท
ใช้สินค้าแบรนด์เนมมีการจัดงานบุญหลากหลายล้าน
แต่ว่าไม่มีการสร้างศาสนวัตถุหรือมอบวัตถุมงคลจริงนะคะ
ทนายระบุเพิ่มด้วยว่าหนึ่งในสามยังเคยถูกออกหมายจับในคดีฉ้อโกงประชาชนที่จังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้า
แต่ว่าสุดท้ายกลับหลุดคดีอย่างน่าสงสัยค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการเอ่อ เขาทำบุญแล้วบอกว่าจะจะได้พระ อ่า ไม่ได้เช่าพระเครื่องนะครับ เป็นการทำบุญแล้วก็ เอ่อจะมีได้วัตถุมงคลเงี้ยก็ไม่ส่งให้เขา เขาก็เลยทวงถามมา แต่วันนี้เขาเห็นข่าวเนี่ยเขาก็เลยสงสัยประกอบกับผม ก็เอ่อสื่อสารว่าจะมาร้องเรียน เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้เงินของเขาเนี่ยเขาก็เลยส่งหลักฐานมาด้วย ถ้าย้อนไปนะครับเพราะว่า
ปีหกสี่อันนี้ผมถามนะผมถามจากที่วัดอะว่าปีหกสี่เนี่ยเขายังโดนคดีอยู่เลย ข้อหาฉ้อโกงแล้วเอาเงินที่ไหนไปเคลียร์
เอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาเพื่อให้หลุดคดีตรงนั้นมา
แจ้งความฐานร่วมกันหมินประมาทนำเข้าข้อมูลเท็จ
ใส่ความคณะสงฆ์ร่วมการช่อกงประชาชน
แล้วก็ไปแจ้งให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินกับกลุ่มของอิ๊กคิวนะคะ
ส่วนทางฝ่ายของอีคคิวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรณีร้องเรียนค่ะ
คือแจ้งดำเนินคดีครูบาไก่ฐานลุกล้ำที่ป่าสงวน
ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ร้องให้ตรวจสอบพฤติกรรมไม่เหมาะสมของครูบาไก่
โดยมีหลักฐานอ้างว่าได้มาจากพลเมืองดีในโซเชียลค่ะ
สำหรับอิ๊กคิวกับบุ๋มพร้อมกับพวกรวมสี่คนนะคะ
อย่างที่แจ้งตอนแรกค่ะวันนี้มีกำหนดการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาความผิด
ตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วนี่บรรยากาศที่สถานีตำรวจค่ะคุณผู้ชม
ก็มีกลุ่มชาวบ้านซึ่งศรัทธาในครูบาไก่ก็มาปักหลักค่ะ
รอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้คือเขาบอกรอตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
มาตั้งแต่เช้าจนเที่ยงก็ยังไม่มาผู้สื่อข่าวเราก็ไปรอติดตามทำข่าวด้วย
พอเที่ยงก็หิว ก็ล้อมวงนั่งตำส้มตำกินข้าวรอกันนะคะ
ตำรวจนักข่าวก็ต้องไปร่วมฝากท้องด้วยค่ะเพราะรอเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านเหล่านี้ยืนยันบอกเชื่อมั่นในตัวครูบาไก่
แล้วก็มองว่าครูบากำลังถูกกลั่นแกล้งค่ะ
ถามว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเราไม่กล้าการันตี
เพราะเราไม่ใช่ ก็คือต้องให้ตำรวจเขาพิสูจน์เอง
ถ้าตำรวจพิสูจน์ไม่ได้เราก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่าทุกอย่างให้เป็นเป็นไปตามกฎหมาย

คือเห็นค่ะ ทางลูกศิษย์ส่งให้ดู ซึ่งมันไม่ใช่เลย
ดูแว็บแรกก็ไม่ใช่เลยค่ะแล้วมันมีหลายคลิป
เห็นบอกว่ามีหลายคลิปแต่ก็ไม่ใช่ก็ดูแล้วก็ไม่ใช่ ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าทนายความของกลุ่ม อี คิว เนี่ยติดต่อขอเลื่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนออกไปนะคะส่วนประเด็นคลิปที่บอกว่าเป็นการตอกเสาเข็มแล้ว อี คิว เปิดเผยมาเนี่ยนะคะก็มีรายงานว่าชายชาวเวียดนามออกมายอมรับผ่านทางโซเชียลว่าเป็นตัวเขาเองแล้วแนบภาพที่เห็นหน้าด้วยเพื่อยืนยันว่านั่นไม่ใช่
ครูบานะคะ ซึ่งต่อมาโพสต์นี้ก็ถูกลบ แต่ว่า account โซเชียลของผู้ชายรายนี้ก็ยังคงมีการออนไลน์ตามปกติค่ะ